ส่วนที่โคราชนะครับชายหนุ่มคนนึงนะเขาก็ถูกแฟนสาวเนี่ยบอกเลิก
ก็เสียใจมากนะเอามีดเนี่ยจี้คอตัวเอง
คือชาวโม่งชาวบ้านครอบครัวเขาก็เป็นห่วง
แจ้งตำรวจมาก็ต้องมาช่วยกันเจรจานะครับสุดท้ายต้องชาร์จตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
โรงแรมหนึ่งโรงแรมหนึ่ง

ฮะมือหนึ่งก็ถือมีดจี้คออยู่ จากด้านในเนี่ย ค่ะ
ไปถึงข้างหน้าด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นหอพักในซอยสามสิบกันยา ถนนสุรนารายนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบนะครับ
จนได้จังหวะที่เผลอฮะบุกเข้าชาร์จตัว
แล้วก็ช่วยตัวไว้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ
คือก่อนจะมาตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งใช้มีดจี้คอตัวเอง
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้
พอมาถึงเนี่ยพยายามพูดคุยกับเขาแล้ว
เขาก็พูดจาวกวนแล้วก็เดินวนไปวนมา
บางทีก็จี้คอตัวเองก็มี

เกลี้ยกล่อมอยู่นานไม่เป็นผลฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยอาศัยจังหวะ
คุยกับใครสักคนอะแล้วมีดมันแบบมันตกลงมานะฮะก็เลย
เข้าไปชาร์จตัวเนี่ยฮะแล้วก็ช่วยไว้ได้นะครับ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
หลังจากสอบสวนไปสอบสวนมา

เขาเสียใจที่ถูกแฟนบอกเลิกนะฮะ
พยายามจะฆ่าตัวตายเพื่อประชดความรัก
นี่ก็เลยต้องเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งญาติแจ้งครอบครัวให้มารับตัวต่อไป
โอ้โห พิษของความรัก